คุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงสายของวันนี้นะคะ
ทางครอบครัวสหวงรวมไปถึงบรรดาญาติสนิท
แล้วก็เพื่อนนักแสดงอย่างอันวิทยาค่ะ
ได้เดินทางไปที่กองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เพื่อร่วมทำพิธีทำบุญอัฐินะคะ
รวมไปถึงลอยอังคารเท่ากระดูกของคุณปอทฤษฎีค่ะ
และทางด้านอาน้ำอ้อยสอนมนตรานะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า
ตาตัวน้อยน้องมะลิของเราในตอนนี้เนื้อหอมสุดเลยล่ะค่ะ
เพราะว่ามีผู้จัดงานติดต่อเข้ามาเป็นร้อยงานเลยล่ะค่ะ
เมื่อช่วงสายของวันนี้ครอบครัวสหวง
อาน้ำอ้อยสอนมนตราและอันวิทยาเพื่อนสนิทของปอ
ได้เดินทางไปยังพุทธสถานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พันศา
กองเรือยุทธการอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เพื่อนำเท่ากระดูกของปทฤษฎีไปลอยอังคาร
ด้านโบแวนด้าภรรยาสาวก็ยังคงมีอาการโศกเศร้าให้ได้เห็น
และร้องไห้ขณะอุ้มน้องมะลิบกมือไปในท้องทะเล
ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนเพียงสั้นๆว่า
ยังรู้สึกว่าปออยู่ด้วยไม่ได้หายไปไหน
ถึงแม้จะไม่เคยฝันถึงก็ตาม แต่รับว่ารู้สึกเหมือนสามีมากอดครั้งหนึ่ง
และหลังจากนี้ตัวเองและลูกสาวจะกลับไปอยู่ที่บ้านย่านลาดพร้าว
ส่วนเรื่องโรงเรียนเตรียมอนุบาลของน้องมะลิ
ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะเป็นที่ไหนเพราะปอเลือกไว้สองที่
ก่อนจะกล่าวขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ตลอดมา
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีลอยอังคาร
ทั้งครอบครัวสหวงได้เดินทางไปยังศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล
เพื่อเยี่ยมชมเต่านานาชนิดที่ทางศูนย์อนุรักษ์ไว้และใกล้จะศูนย์พันธุ์
อีกทั้งยังได้ร่วมปล่อยเต่าลงสู่ทะเลอีกด้วย
ซึ่งก็ได้เห็นรอยยิ้มของโบแวนด้าในอิริยาบทคลายเศร้า
พร้อมกับลูกสาวตัวน้อยน้องมะลิที่ดูจะเพลิดเพลินกับการชมเต่าทะเล
ด้านอาน้ำอ้อยสอนมนตราเป็นตัวแทนครอบครัวสหวงศ์ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า
ต่อจากนี้ทางครอบครัวคงจะมีงานทำบุญร้อยวันให้กับปอ
ส่วนน้องมะลิยังเด็กเกินไปที่จะรับรู้เรื่องเหล่านี้
จึงยกให้เป็นหน้าที่ของโบที่ต้องเป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกสาวตัวน้อย
ที่ตอนนี้มีงานในวงการบันเทิงติดต่อเข้ามานับร้อยชิ้น
แต่อาน้ำอ้อยที่รับหน้าที่ผู้จัดการส่วนตัวของน้องมะลิยังไม่ได้ตกปากรับคำ
เนื่องจากต้องดูความเหมาะสมอีกครั้ง
ส่วนปินชวนันที่ฉายแววไม่แพ้พี่ชายคนโต ก็ดูท่าจะสนใจงานในวงการบันเทิงพอสมควร
ทั้งนี้หากมีผู้จัดติดต่อเข้ามาอย่างจริงจัง
ก็คงต้องวางแพลนให้ไม่กระทบกับงานประจำที่ทำอยู่ค่ะ
ต่อไปเนี้ย โบเนี่ยเขาจะเข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเข้มแข็งเพราะก็ต้อง ทำหน้าที่ทั้ง พ่อ และแม่ครับในเวลาเดียวกันมะลิเขาคงยังไม่ทราบหรอกครับว่าพ่อจะไปไหนนะครับเพราะว่ายังเด็กมากเกินไปที่จะรับ รับรับรู้แล้วก็ ในสิ่งที่เขาเห็นนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าโตไปขึ้นไปเรื่อยๆ
เนี่ยพอเขาโต แล้วเขาจะได้ได้เห็นภาพเก่าๆ นะครับ ว่านี่คือ
พ่อนะ ถึงแม้พ่อจะไม่มีโอกาสได้มาดู แต่นี่คือพ่อสำหรับโบกับ
มะลินะคะจำเป็นจะต้องอยู่กรุงเทพเพราะว่ามะลิจะต้องเข้าเรียนนะคะ
เข้าเรียนที่กรุงเทพนี้เรื่องงานต่างๆเนี่ยเรายินดีเพียงแต่ว่า
ตอนนี้เราขอให้ทางครอบครัวได้พักผ่อนแล้วก็ทำใจให้มาก
กว่านี้ก่อน ถึงมีมาก็จะมาถึงตรงที่อาจจะเป็นคำตัดสิน
ก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องดู รายละเอียดต่างๆนะคะ
ว่าเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน ส่วนของปิน เช่นเดียวกันครับ เอ่อติดต่อ
ตัวปินเองเนี่ย จะมีแนวโน้มเนี่ยมองเห็นอย่างที่หลายๆคนเห็นนะครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยปินก็ยังทำงานมีหน้าที่ประจำอยู่นะครับ
ก็ต้องดูกันต่อไปว่าโอกาสที่จะไปเป็นนักแสดงเนี่ย
จะเมื่อไหร่ และในวันพรุ่งนี้นะคะคุณแม่โบแวนด้าพร้อมด้วยน้องมะลิค่ะ
จะเดินทางไปร่วมงานประกาศรางวัลเนธนคราชนะคะ
เพื่อรับรางวัลแทนคุณพ่อปอทฤษฎีค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ